คุณตาได้เจอหลานชายกี่ครั้งนะตั้งแต่เกิดเหตุ
ก็เจอเมื่อที่มาศาลนะครับมาสถานีตำรวจนะครับ

ครับเกิดจาก บัญชีเปิดบัญชี ไม่ได้ไปกู้เงิน
ที่จะนี่แหละบัญชีม้านี่แหละครับ

ยัง ยืนยัน เหมือนเดิมครับ ยังยืนยัน

ในที่ว่าบางดีนพูดไปก็เพื่อที่จะเอาตัวเองรอด

ครับต้องเอาตัวตัวเองจะรอด

ประชาชนพี่น้องทั่วประเทศคงจะรับรู้นะครับ

ถ้าคุณเป็นนักเลงจริงคุณยอมรับไปเลยนะครับ
โทษที่คุณทำคุณต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว

ว่ามาอุ้มหลานไปเพราะอะไร

อันนี้บอกว่าเป็นเพราะว่าหลานชายมากู้เงิน

ให้การชั้น ที่สภ.ปากเกร็ดสถานีตำรวจก็ไม่ใช่เป็นการกู้เงิน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ